มาฝากเตือนกันหน่อยครับโดยเฉพาะสาวๆช่วงนี้เขาบอกว่า
มีโจรครับย่องมาขโมยชุดชั้นใน
โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมข้อความว่า
สูดดมแล้วชื่นใจโจรโรคจิตย่องมาแล้วก็มาอีก
ที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีโจรโรคจิต
มาครับมาครั้งนี้เป็นรอบที่สามเจอรอบนี้เขาตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้เลย
แล้วตอนนี้ก็แจ้งความดำเนินคดีแล้วด้วย
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาเลยมาโพสต์คลิปนี้เพื่อเตือนภัยกันครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมดูพฤติกรรมของเขานะ
คนนี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อยืดคอกลมสีแดงกางเกงขาสั้น
ใส่ผ้าโพกหัวมาด้อมมองแบบนี้แล้วไปที่ราวตากผ้า
พอเห็นเป้าหมายปุ๊บก็หยิบเลยหยิบอะไรชุดชั้นในสีดำไปหนึ่งตัวครับ
แล้วก็เดินแบบชิวเลยชิวมากซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดมกราคมนี้เอง
เวลาสักช่วงตีหนึ่งกว่าก็ช่วงนั้นนอนกันหมดแล้วอะเนาะ
ทีมข่าวของเรานะครับไม่รอช้ารีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
นี่แหละฮะที่เกิดเหตุนะครับไปสอบถามนางสาวทิพพวัน
เธอเนี่ยเล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะ
วันแรกตัวเธอตากผ้าไว้หน้าบ้านแล้วชุดชั้นในมันหายไปแต่ยังไม่แน่ใจว่าหายไปกี่ตัว
อะพอมาครั้งที่สองประมาณสักเดือนธันวาคมปีที่แล้วชุดชั้นในมันหายไปอีกรอบนึง
ตัวแฟนนั่นน่ะก็เลยเอางี้ละกันเธอเราติดกล้องวงจรปิดเพื่อเฝ้าดูเหตุการณ์กันดีกว่า
จนวันที่ สิบเอ็ด มกราคมครับคนร้ายกลับมาก่อเหตุอีกครั้งในขณะที่คนร้ายเนี่ยกำลังขโมยชุดชั้นในตอนนั้นนะ
แฟนนุ่มของเธอเห็นแล้วรู้ครับก็เลยวิ่งไล่ตามคนร้ายไปแต่ตอนนั้นมันมืดมากครับ
ไฟข้างทางก็ไม่มีก็ทำให้คนร้ายน่ะหลบหนีไปได้ครับแต่อย่างนี้คนร้ายเนี่ยทิ้งรถจักรยานเอาไว้นะครับ
ริมถนนฝั่งตรงข้ามร้านและที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานก็มีมีดหนึ่งเล่มด้วยโหน่ากลัวน่าอันตรายนะ
ตัวเธอครับเขาเลยรีบไปแจ้งความให้คุณตำรวจเนี่ยมายึดของกลางเอาไว้แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เอางี้ฝากเตือนเดี๋ยวให้ดูคลิปอีกสักทีก็ได้ถ้าใครเห็นผู้ชายลักษณะดังกล่าวนะครับสามารถแจ้งได้นะเนี่ยเอามาฝากเตือนสาวๆกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีบริเวณร้านก๊อฟอะไหล่ซิ่งก็ต้องระวังแล้วล่ะครับแล้วก็ฝากเตือนแล้วก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ให้จับคนร้ายให้ได้นะครับ